เพื่อทงเพื่อไทยใครเนี่ยนะ

แม้แต่พลังประชารัฐเลยก็แตกกันขนาดนี้

ตั้งทีหลังผมอีกเป็นน้องผมจะสู้ผมได้เปล่าก็ไม่รู้นะ
แต่เงินอาจจะมีเยอะกว่าผมนะใช่ไหมไม่มีความหมายถามไป
คุณพีรพันธ์ขอโทษทีนะนี่ยังไม่ได้มีประเด็นอะไรกัน
กับเสรีพิสุทธิ์ไปถามประชาชนที่เอาใคร
ถามประชาชนที่จะเอาใครไปไหนก็ไม่มีหรอก
พีรพันธ์เป็นใครแล้วมันจะได้คะแนนตรงไหน

บอกไม่มีประเด็นเนี่ยมันจะมีประเด็นตรงนี้แหละ อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวผมต้องเชิญท่านวีระ
ผมผมพูดเคยไม่เคยมีประเด็นอะไรเลยครับ เรามี
พื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวัน
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง